ทุกผู้ชมครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มทนายดังนะฮะ
เลขาธิการมูลนิธิทนายประชาชน นี่เปิดถุงเหรอคะ?
นี่ฮะโพสต์ภาพล่าสุดเมื่อช่วงเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ใช่
แคปชั่นบอกแฉไปไถไป ช่วงช่วงเย็นเย็นข่าวใส่ไข่อะ

หกโมงเย็นทุ่มนึงเนี่ย อ่าแคปชั่นบอกแฉไปไถไปนะ ทุ่มนึง
แล้วดูขวามือ ขอขวามือเป็นภาพใหญ่หน่อย
เขาบอกปึกละหนึ่งล้าน ฮะ

ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านสมมุตินะ

อันนี้สองถุงตั้งอยู่ด้วยกัน

บอกคนที่คุณเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่คิด

บอกไถสีเทามาห้าสิบล้าน
บริจาคเอาหน้าที่ละสามล้าน สร้างภาพกลับตัวกลับใจ
ผมไม่อยากสวนกระแสนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมมาตลอด
แต่พอรู้ความจริงแล้วมันหมดรักเลยจริง
ผมไม่อยากให้มีอาชีพแบบนี้สร้างประเด็นข่าว
ตีแล้วไถ ใครยอมจ่ายก็ไม่พูดถึง
เราจะยกย่องคนแบบนี้เป็นฮีโร่จริงหรือครับ
มีอีกเม้นต์นึงป่ะคะ มีอีก มีอีกนะ เอาว่ายังไง
มา คนที่บอกว่ารวยแล้วไม่เอาเงินแค่นี้ ไหนดูซิ
คิดใหม่นะครับ ยิ่งรวยยิ่งโลภ
ถ้าวันนี้ผมมีเงินพันล้านคุณเอามาให้ผมฟรี
ย้ำว่าฟรีฟรีสักสิบล้านจะไม่เอาหรอครับ
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทำอะไรคนรวยไม่ใช่พระนะครับ
จะได้ไม่ต้องใช้เงินอ่าคือยังไงอะ
ย้ำว่าฟรีด้วยเหรอแปลว่าให้ฟรีแปลว่าไม่ต้องทำอะไรแรกสิ
ก็มันก็เลยมีคำถามเยอะแยะไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเอาจริงคนถามว่าใครแต่เปิดมาขนาดนี้พูดมาขนาดเนี้ย
เขาก็เดาออกกัน ใช่ไหม ที่สำคัญก็คือ นี่ไง เออ
ทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ยแจ้งหมายข่าวมายังสื่อมวลชน นะฮะ
บอกพรุ่งนี้สิบนาฬิกา ที่สิทธาลอ ที่เป็นสำนักงานนะฮะ

สัมภาษณ์ทีเดียวเลยนะครับ แล้วทิ้งท้ายประโยคเด็ด

ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคำถามอะไรนะหรือเกี่ยวอะไรกับคุณชูวิทย์ผมก็ไม่แน่ใจ
แต่เห็นบอกคุณชูวิทย์จะแถลงข่าวเหมือนกันเหรอหรือจะโพสต์หรือจะอะไรยังไง
พรุ่งนี้เหมือนได้ยินว่าจะมีการโพสต์ชี้แจงหรือว่าโพสต์แถลงหรืออะไรสักอย่าง

เพราะว่าเอาจริงในคอมเมนต์ก็มีคนพูดถึงชื่อคุณชูวิทย์เยอะเลยบอกว่าเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้
แล้วคุณชูวิทย์มีประเด็นอยู่กับภูมิใจไทย ภูมิใจไทยก็มีประเด็นอยู่กับคุณชูวิทย์
ใช่แล้วมันมีที่บอกอะไรบริจาคที่ละสามล้านอะไรนั่นใช่ไหม
ก็เห็นคุณชุวิตเพิ่งไปบริจาคเงินอะไรอยู่ไม่รู้ทนายตั้มหมายถึงใครอะไรยังไง
ต้องรอฟังทนายตั้มแถลงข่าวพรุ่งนี้สิบโมง
ตอนนี้แหมปริศนาเยอะเหลือเกินนะคะเลยไม่รู้ว่าตกลงเรื่องราวมันคืออะไรยังไงกันแน่
แต่ทนายตั้มเขาบอกบอกกับนักข่าวนะที่แจ้งหมายข่าวนะ
บอกผมแถลงทีเดียวเลยพรุ่งนี้สิบโมง แล้วผมมีคำถาม
จะฝากคำถามถึงพี่ชูวิทย์ เดี๋ยวรอฟังรายละเอียดกันก็แล้วกันนะ
คืนนี้จะนอนกันหลับไหม